วันนี้ซุปเปอร์สตาร์ฉันอยู่กับซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยนะครับ

ป่ะล้านกว่า ไม่ไม่แน่ใจผมไม่ได้ผมไม่ได้ตามดูเลย
เก้าแสนกว่าตอนที่พี่ดูอะเกือบล้านเลยพี่ซึ่งต้องยอมรับไม่มีอันทำมาหากินเลย
ตัวฉันเองก็นั่งดูแบบว่าโอ้โหขนาดฝังเข็มไปบอกหมอเปิดหน่อย
ดูทุกวันดูทั้งวัน คุณฝังเข็มเหรอ ทำไมไม่เขาฝังร่าง ฝังสิ

เดี๋ยวฉันไปวางให้นะหนุ่มวันนี้เราจะคุยกันดี
เข็มฝังเข็มฝังร่างหนูไปเลยดีกว่า
หนุ่มละวันนี้คุณไปติดต่อเข้ามาได้ยังไงก่อน

คืออย่างนี้เอาตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ?

คืออย่างนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย

คือส่งเรื่องเข้ามาหาผมเนี่ยเยอะมากเลยว่า

ทีนี้ไอ้เราก็เอ๊ะแบบจะทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยก็เลยพยายามหาทางติดต่อไป

เราอยากจะพูดคุยนะ
คุณอยากจะชี้แจงอะไรไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากชี้แจง
เขารู้สึกว่าเหมือนกับเขาเองก็

แล้วก็ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็

ตัวเขาเองเนี่ยอยากบางคนบอกไม่อยากมาแล้ว

คือคือคืออย่างปอนเนี่ยบอกว่าเขาอยากชี้แจง

พี่ไปคุยมาก่อน เขาก็เขาก็นัดพี่

พี่อะก็เลยไปเอ่อพี่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย

เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องถามคำถามไหน
เพราะว่าโหนกระแสไม่มีสคริปต์ ค่ะ

พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันคือตอบไม่ได้อะ

มันก็แน่นอนว่ามันมีผลกับชั้นสืบสวนสอบสวนอยู่แล้ว

ถูกป่ะทีนี้เขาบอกโอเคเขายินดี
แต่ว่าเขาจะขอเอาหลักฐานมาให้ดูได้ไหม

แล้วเมาหรือเปล่าโมเมาไหม
พี่ก็เลยเขาบอกว่าไม่ไม่ได้เมา

อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของแตงโม
ที่ตอนอยู่บนเรือนั่นแหละถูกต้องไหม

ใช่คือตัวโมเองเนี่ยตอนนั้นอยู่บนเรือ

คือคลิปนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องอะไรหลายอย่าง
ที่พี่ขอดูคือพี่บอกขอดูหน่อยคือคลิปนี้เขาที่เขาส่งให้พี่อะ
ประเด็นของเรื่องนี้คือหนึ่งเขาต้องการให้พี่เนี่ยเห็นว่าเขาขับเรือประมาณขนาดนี้

และสามด้วยเวลาขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการที่แบบไปไปลวนลามหรือไปอะไรเลย
มันเป็นเพื่อนกันจริงที่เขาต้องการสื่อให้พี่เห็น
แต่พอพี่เปิดคลิปนี้ดูพี่บอกเลยรถเมย์มดดำพี่บอกเลยว่าพี่แม่งแบบ
พี่แบบ เฮ้ยแบบ โมแม่งสวยมากอะ คือ
คือพี่ลืมไอ้สิ่งที่พี่จะดูสิ่งรอบข้างไปหมดเลยอะ
พี่ไปดูแต่ตัวโมว่าแบบเขามีความสุขมากอะ
เขามีความสุขเขาแบบดูดิเขารู้สึกเขาได้เป็นสตาร์
เขาได้ร้องเพลงในสิ่งที่เขาอยากร้อง
เป็น คือจริงๆมันเขากำลังจะเปิดเพลงที่ผู้ชายร้องคือเอ๊ะ
ปรากฏว่าเขาบอกให้ฟังเพลงที่เขาร้องเขาก็ไปเปิดเพลงนี้เพื่อนเขาฟัง
แล้วก็เปิดเพลงนี้แล้วเขาก็แบบนั่งแบบ
เหม่อมองไปตามสายน้ำไปอะไรของเขาอย่างเงี้ย

กูกำลังดูหลักฐานอยู่ที่เขาส่งให้
แต่กลับกลายเป็นดูที่น้องว่าเออน้องมัน

นั่นก็คือคลิปก่อนเสียชีวิตซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายจริงอันนี้ คลิปสุดท้ายในชีวิตเลย
ซึ่งเขาบอกว่าโอเคตลอดระยะเวลาการอยู่บนเรือเขาก็ถ่ายรูปกันนี่แหละเป็นตามภาษาทุกวันนี้เนาะเมเนาะ
ทุกคนก็คือสังคมถ่ายรูปอยู่แล้ว อืมอันนี้ก็เป็นคลิปที่เขาถ่ายรูปเอาไว้ใช่ไหม
อีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้คุณต่อหามเข้ามาหลายๆอย่างหลังที่ไปเจอกันแล้วคลิปนี้แล้วอะไรต่อ
ฮะ หลังจากนี้เหรอ อ่าโอเคก็หลังจากนั้นก็คือก็บอกแค่นี้บอกว่า หลังจากนั้นคืออะไรต่อ เออ
คือถ้ามาเนี่ยก็คือผมก็จะถามตามข้อเท็จจริงของผมที่ผมจะต้องถาม อืม
คุณก็ตอบตามข้อเท็จจริงของคุณคุณต้องการจะเอาหลักฐานมาโชว์คุณก็เอามาเท่านั้นเองจบ อ่า
แล้วก็แยกย้าย พี่ก็กลับเพราะพี่ก็ไม่อยากอยู่นานพี่กลัวโควิดพี่บอกตรงพี่ไม่ไม่ได้ไปไหนเลย
กลัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกแค่นี้จนกระทั่งตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเขาจะไม่มาอืม
มีคุณปอกติกเนี่ยก็คือก็ได้คุยกัน
แต่ว่าเมื่อวานที่ไม่ได้เจอเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เจอแซน
คือแซนไม่ได้ไปส่วนตัวของคุณเบิร์ต
คุณเบิร์ตก็ไม่ได้มาแต่ว่าส่งทนายมา
แต่คุณเบิร์ตวันนี้ไม่ได้เดินทางมาด้วยส่วนแซนเนี่ย
พี่เพิ่งได้คุยกับเขา ดึกเมื่อคืนนี้
ได้โทรคุยดึกเนี่ยบอกว่าแซนอยากจะมาชี้แจงไหม
เพราะสิ่งที่คุณพูดออกไปเนี่ยผมว่ามันไม่เป็นธรรมกับทางกู้ภัยเขานะ
อย่างน้อยคุณต้องมาออกมาขอโทษเขาอะ
เพราะว่าผมว่าคุณทำไม่ถูกต้อง
เพราะกู้ภัยเขาก็ออกมาเมื่อวานเขาก็เลยมาแถลงข่าวถูกต้องไหม
แซนกับกระติกเขาแถลงข่าวก็แบบไปพูดถึงว่า
เหมือนกับหรือมีคลิปหลายอย่างที่แบบว่าเฮ้ยทำไมแบบแจ้งกู้ภัยไป
กู้ภัยไม่เห็นจะมางมเลยหรือไปบอกแม่ทำไม
หรือแบบว่าแม่ดำน้ำเป็นเหรออะไรอย่างนี้
ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บคุณติดต่อเขาก็เลยมา
ใช่ก็คือก็คือเลยบอกเขาอย่างนี้บอกว่า
คือคุณควรจะมาแต่พอตอนเช้ารู้สึกตอนแรกเขาก็จะไม่มาอีก
เขาก็เหมือนเขาคือเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไร

แต่ว่าพี่ก็บอกว่าคือ
พี่ก็บอกว่ามันมันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าที่คุณคิดแล้วอะ

มันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าที่คุณคิดแล้วเพราะฉะนั้น
สิ่งที่คุณจะทำได้คือผมว่าคุณควรจะต้องออกมาขอโทษกู้ภัยเขาอะ
เพราะว่าเขาไม่มีความผิดเขาช่วยคุณขนาดนั้น
และที่สำคัญคุณไม่เคยขอโทษคุณไม่เคยขอบคุณเขาเลย
แต่คุณกลับไปตำหนิเขาอีกอย่างนี้
ซึ่งกำลังใจของพวกเขามันจะหายนะ

เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะมาเขายินดีเขาจะเผชิญ
แล้วมันมีหลายประเด็นมากที่แบบว่าในสังคมสงสัย
แล้วก็มีการตั้งคำถามมากมายจริง
ซึ่งวันนี้จริงพี่หนุ่มก็ได้ถามไปหลายคำถามเนาะเยอะมากล่ะ
ไปต่อไปต่อในออนไลน์คนตามไปดูก็ยังยัง
คือมันมีหลายคำถามมากที่พี่อยากจะถามแต่ว่า ก็ช่างมันเถอะ
ก็ถือว่าโอเคแค่นี้พี่ว่ามันก็
คือพี่ก็ไม่ได้ถามแบบไปคาดคันถึงขนาดที่ว่า
มึงคือคนทำใช่ไหมมึงอะไร
พี่ก็คือให้เขาตอบตามข้อเท็จจริง

แต่สุดท้ายเนี่ยคนที่จะตัดสินคือหนึ่ง
คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรม

ทุกอย่างจะถูกสองเรื่องนี้พิพากษาเอง
พี่ก็พี่ก็โอเคพี่ก็พี่ก็ถามเป็นเป็นตัวกลางให้ให้เขาได้เห็นว่าเออ

ส่วนส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อใช่หรือไม่ใช่

สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ที่สังคมแล้วก็ทางศาล

คนไปพูดมีการตั้งประเด็นกันมากมาย

ซึ่งวันนี้เขาตอบดีนะอันนี้พูดจริงนะ
ว่าเขารู้จักกันมาก่อนคือตอนนี้คนสังคมสงสัยว่า
กระติกเนี่ยหลอกแตงโมเนี่ยไปลงเรือหรือเปล่า
มันก็มีคำตอบอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ในแชท
แชทที่มีการพูดคุยกัน แล้วก็จากภาพก็กำลังเล่าเรื่องอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องไหมฮะ อ่าภาพมันก็ถูกเล่าเรื่องด้วยภาพ
ว่าในไทม์ไลน์กี่โมงกี่โมงกี่โมงเนี่ยมันคืออะไรเป็นยังไง
ซึ่งเขามีการนัดหมายการลงเรือกันมาก่อนอันนี้ทำให้อะ
โหนกระแสวันนี้ทำให้รู้นะว่าโอเคอันนี้มันคือไขข้อของสังคมได้เลยว่า
สังคมไปมองว่าเฮ้ยอันนี้เป็นการรับเงินงานเอ็นหรือเปล่าไป
เป็นการรับเงินเองแต่ปรากฏว่าวันนี้รายการโหนกระแส
ทำให้คนเห็นอย่างหนึ่งนะฮะว่าเขามีการนัดหมายกันก่อน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนแรกผมกะจะผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าในบางเรื่องอะมันไม่เป็นธรรมกับคนตาย

คือไม่เป็นธรรมกับตัวแตงโมคนตายเขาไปแล้วเขาพูดไม่ ได้บางคนไปบอกว่าเขาไปเอ็นไปรับเอ็นนู่นอย่างนี้อย่างเงี้ยซึ่งแบบ ผมไม่แฟร์กับน้องอะ อืม
ซึ่งตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้หลังจากเจอที่แบบเอาจริงแล้วเจอร่างปุ๊บประเด็นนี้มันเกิดขึ้นหนักขึ้นเหมือนเป็นการวิเคราะห์อะนักวิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์กันเยอะเหลือเกินว่า
เอาละมีการไปรับงานเอ็นเกิดขึ้นค่าตัวเท่านี้เท่านี้หลักห้าแสนหกแสนอะถูกต้องไหมที่เราอ่านอ่านกัน เขาบอกว่าเนี้ยกรรชัยเธอเธออย่างน้อยเธอก็ได้ช่วยโมครั้งสุดท้ายนะเนี่ยทำให้สังคมได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่งานเอ็นนะ
ก็ก็เนี่ยแหละฮะก็คือมันก็เป็นอะไรแบบนี้แต่ว่าผมก็ถามปลายเปิดไว้นะ คือผมบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ ค่ะ
มันอยู่ขึ้นมันอยู่ขึ้นกับทางพนักงานสอบสวนขึ้นอยู่กับทางตำรวจขึ้นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่ที่ตัวผมนะ อืม ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ ที่เราเห็นเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายข้อเท็จจริงมันคืออะไร ถูกป่ะ อืม
ถ้าเกิดจะพูดอีกมุมหนึ่งมุมแบบอับเลยนะมุมอับ คุณทำมาเองหรือเปล่า
ผมถามปลายเปิดไว้อย่างเงี้ยพี่ก็ถามปลายเปิด ผมก็ไม่รู้คุณทำเองหรือเปล่า
แต่สุดท้ายก็พิสูจน์ได้นะเออมันนี้อย่างเงี้ยถูกป่ะ
คือเราก็ต้องเราก็ต้องการด้วยว่าเออเฮ้ยมันมันอาจจะมีอะไรที่มัน
นอกเหนือจากนี้หรือเปล่าเราเราตอบไม่ได้อย่างเงี้ย ถูกแต่เอาอีกอ่างหนึ่งที่คนเขาสงสัยห้องน้ำ
สรุปอันนี้คุณถามว่าห้องน้ำเสียจริงหรือเปล่าเพราะตอนแรกบอกเดี๋ยว
เสียเดี๋ยวไม่เสียเดี๋ยวเสียเดี๋ยวไม่เสียเดี๋ยวเสียไม่เสียเดี๋ยวไม่เสีย
เขาบอกห้องน้ำอะใช้ได้เพียงแต่ว่าในห้องน้ำเนี่ยมันมีของเนี่ย
เอาไปวางเยอะอืมแล้วในในมุมของห้องน้ำอะมันเป็นเหมือนกับ
มันดูไม่รู้หรอกมันเป็นห้องน้ำแต่ไอ้ที่เหมือนแปลกใจคือทางฝั่งปอเขาบอก
เขาบอกแซนไปแล้วว่ามีห้องน้ำอยู่ แต่แซนก็บอกเขาเห็นว่ามันมีของอยู่ ค่ะ
เขาเลยคิดว่าใช้ไม่ได้ แต่วันนี้รู้สึกทางกรมเจ้าเนี่ยที่จอดเรือเขาบอกว่า
มีการแจ้งแล้วนะวันนี้เมื่อกี้ดูเที่ยงเอก
ข่าวช่องสามนี่แหละก่อนออกมาเนี่ยนะเขาบอกว่าเนี่ยที่จอดเรือเขาบอกว่า
ห้องน้ำมันมีระบบเหมือนมีอะไรอุดตันอยู่ห้องน้ำใช้ไม่ได้
คราวนี้คนก็เลยสงสัยว่าขอถามตรงแตงโมไปฉี่จริงหรือเปล่า
หลังเรือคุณหนุ่มเขาก็บอกว่าฉี่จริง
ก็คืออันนี้เราตอบไม่ได้จริงคือพี่บอกเลยว่า
มันมีคนทั้งหมดหกคน คนหนึ่งตายไปแล้ว อืม
คนตายพูดไม่ได้ มีแค่ห้าคนที่เหลืออยู่เนี่ยแหละ
ห้าคนนี้คือคนที่รู้ดีที่สุดว่าบนเรือคืออะไรมีอะไร อืม
วันนี้ห้าคนนี้บอกว่าแตงโมไปฉี่
เนื่องจากแซนเป็นคนบอกมันมันไม่มีมันไม่มีคนที่หกคนที่เจ็ดที่มีชีวิตอยู่
ที่จะมาบอกได้ว่ามันคืออะไร เราก็ไม่รู้ ฉี่จริงหรือเปล่าใช่ไหม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะถูกไขออกมาจากข้อเท็จจริงมีหลักฐานอะไรทำลายอะไร อืม
หลังจากนั้นมีคำพูดคำหนึ่งที่เขามีการพูดคุยกับคนคนหนึ่งในในไลน์
ที่บอกว่า เอ่อพี่ช่วยด้วยตอนนี้โมตกน้ำ
มันไปนั่งฉี่พี่แล้วมานี้ อืม นั่นอะ ตอนประมาณสักห้าทุ่มกว่า
อะเนี่ยอันเนี้ย อันที่คุณกติก อืม นี่ นะ คือมันแอบไปฉี่แล้วบอกเพื่อนว่าเขียนไป หารุ่นพี่คนหนึ่ง
อย่าบอกใครตอนห้าทุ่มสามสิบห้าเห็นไหม ประมาทมาก แต่ห้าทุ่มสามสิบห้านี่คือ
เอาจริงนะคือช่วงที่เขาตกไปแล้ว ถูกต้องไหมฮะ หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง อ๋อเหรอ โอเค เดี๋ยวเขาเคารพธงชาติละ โอเค เดี๋ยวกลับมาฮะ
ในระหว่างที่เคารพทงชาติในโลกโซเชียลเองก็มีคำถามหลายคำถามที่อยากรู้
วันนี้ถามพี่ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าพี่มีโอกาสได้คุยอย่างเรื่องของแว่นตา อืม
ที่มันมีเงาตกกระทบในแว่นตาอันนั้นคือภาพที่สะท้อนไปใช่ไหม
นั้นพี่ก็ถามนอกรอบแต่พี่ไม่ได้ถามข้างในข้างในรายการพี่ก็ถามนอกรอบนี่มันคือคือใคร
มันจะมีเหมือนกับเป็นเงาผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่สีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่าได้คำตอบว่ามันคือกระติกนั่นแหละ
แต่กระติกใส่เสื้อเป็นเป็นเสื้อเป็นสีเนื้อ แล้วตอนอ่าอันเนี้ยคือถ้าซูมเข้าไปในลูกตาเนี่ย
ของของภาพซ้ายนะ มันจะเห็นเป็นภาพผู้หญิงสะท้อนออกมา
มันคือตัวกระติกเพราะกระติกถ่ายรูปนี้ เอ่อแล้วเงาเนี่ยมันตกมากระทบกับเสื้อเสื้อสีเนื้อ คนถ่ายรูปให้
จริงยังไงเราไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่เขาตอบพี่มา อ่าแล้วก็เรื่องของ
เข้าไปเนี่ยนะ อ่าซูมไปอีกได้ไหม หรือไปแคปภาพไอ้น้ำแคปภาพแว่นตามาเลย อ่าเนี่ยเข้าไปดู
นั่นแหละ อ่า ส่วน ไอ้แว่นอันนี้ อะงั้นเดี๋ยวรอในระหว่างนี้อืม
ที่บอกว่าทำไมเหมือนกับแว่นที่แถลงข่าว ค่ะ
วันที่คุณกติกกับคุณแซนเขามีการแถลงข่าว เขามีการใส่แว่น ซึ่งรูปทรงลักษณะ
ก็คือมันก็คือเขาบอกมันคือกระติกค่ะเนี่ยนะครับแล้วก็แว่นอันนี้เป็นแว่นของใคร
ของผู้หญิงที่แบบไม่มีส้นใช่ไหม ใช่ ไม่ได้ใส่ส้นสูงไป

คนที่ไปทานอาหารทานข้าวที่ร้านก็จะต้องเปลี่ยนรองเท้า
เนี่ยคือวันนั้นที่ที่ลงรถมาจะเห็นชัด อ๋อไม่ใช่ใส่ส้นสูง ไม่ใช่ คนคนคนคนแรกนี่คือเป็น อะใส่รองเท้าอย่างนี้
ปกติใส่ส้นสูงอ่า

เนี่ย แฟลตแบบมีแค่แบบแฟลตอะใส่เข้าไป อะอีกหนึ่งประเด็นต้องถามคุณหนุ่ม

ที่เขามีแชทหลุดของเขาออกมาแชทที่คุณเอามาโชว์ในรายการหลัง
ที่แตงโมตกไปแล้วชั่วโมงกว่าถูกต้องไหมฮะเขาถึงบอกว่าไอ้แตงโมไปฉี่แล้วก็ตกไม่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้เพราะว่ากลัวจะเสียเพราะว่า ไปฉี่หลังเรือแล้วก็ตกหรืออะไรเงี้ยมันมีประเด็นเกิดขึ้นอะ ว่ามันทำไมไม่บอกคนวะว่าไม่บอกเพื่อนไม่บอกคนสนิทว่าแตงโมตกนะ
มันความว่าไงนะคือทำไมไม่บอกเพื่อนเพื่อนไม่แจ้งแม่ไม่แจ้งครอบครัวว่าทำไมแตงโมตกน้ำอะไรอย่างงี้อืมเขาก็บอกเขาก็อย่างที่เขาบอกไปเลยที่เขาพูดเลยบอกว่าเขาคิดว่าตอนนั้นเขาเหมือนจะโทรตามแต่กู้ภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่เขาตอบเป็นยังไงว่าแม่ไม่ใช่นักวดาน้ำน้ำหนึ่งหูเป็นคำตอบที่แบบ
เหมือนออกพูดออกสื่ออะ อืม เรื่องนี้ก็คงจะไปอีกยาวนะฮะ เพราะวันนี้ โบเออ ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดู ว่าทาง ตำรวจมีการจะนำห้าคนนี้เข้า เครื่อง จับเท็จถูกต้องไหมคะพี่ เครื่อง จับเท็จ พรุ่งนี้ตำรวจก็เรียกแล้วพรุ่งนี้ตำรวจเรียก อืม แล้วทำวันนี้เขาเรียกคิปโปกับโบไทอันคิงดอมเขาเรียกไปทำไมคุณหนุ่ม โบโบเข้าไปยังไม่รู้วันนี้น่าจะยังมั้งน่ากำลังหากันอยู่ว่าจะให้โบเข้าไปเนี่ย ทำไมถึงจะให้เข้าไปอะ

ที่เขาแชร์ก็เป็นจ๊อปนะคะ หรือไม่แน่ใจเนี่ยไม่ได้ถามเขาอืม อ๋อ อืม เขาเหมือน ภาพ อันนี้แหละเป็นประเด็น ที่เขาถามว่าทำไมเพื่อนตกไปแทนที่จะเออพยายามหาทำไมไปอยู่ที่อื่นไม่อยู่ตรงบริเวณนั้นเขาว่ายังไงคุณหนุ่มอ่านี่ปอถูกต้องถูกแล้วอ่านี่ถูกแล้วเนี่ย นั่น น่ะโรเบิร์ตเห็นไหม อันนี้คุณฮิปโปมา ฮิปโป มาแล้ว อืม ค่ะ อืม อ่าคนที่นุชก็คือคนที่ไปพาแม่ออกมาจากนักข่าววันนั้น
ที่เขาพูดว่าคุณฮิปโปเป็นคนโทรศัพท์ ไปหาคุณ แม่ ใช่ที่บอกว่าขอให้คุยกับ แม่หน่อยอันนั้นอะคนเนี้ย แล้วคนที่โทรไปคือคือพี่ฮิปโป เหมือนตอนนี้เขาถามว่าทำไมต้องปิดข่าวแล้วแม่บอกปิดไม่ได้หรอกนี่คือฮิปโป อืม คือคนที่โทรศัพท์เข้าไป คือที่ตอนแรกว่ามีเพื่อนโทรศัพท์เข้าไปหาแม่ถูกไหม เออว่าแม่แม่ยังเพิ่งไปบอกเลยก็คือเป็น อืม อืม
ฮิปโปเนี่ยโทรเข้าไป อืม อะเนี่ยแหละก็ประเด็นประมาณนี้แหละ นะ ค่ะพี่จากนี้แล้วก็เรื่องของพิธีศพเหรอแม่ เขาบอกว่าพี่เดี๋ยวพี่เอกับอ้ำเขาจะจัดดอกไม้แล้วก็พี่ก้องปิยะเนี่ยแหละจะเป็นคนจัดงานที่โบสถ์แต่คนนี้ ต้องกว่า ที่จะ รอจากนิติเวชตอนนี้เออร่างของโมอยู่ที่นิติเวชก็ต้องรอสิบสอง สิบสาม สิบสี่ใช่ไหมฮะจะเผาวันที่สิบสี่นั่นแหละก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามใช่ไหมคะ

บุญคงชนะก็มีการออกมาเปิดเผย เรื่องของว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารจัดการยาเวชภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างเพียงพอนะคะแล้วก็มีการกำชับไปยังองค์การเภสัชกรรม
ให้มีการบริหารจัดการสำรองยาฟาวิพิราเวียไว้เนี่ย

แล้วก็มีการผลิตเพิ่มเติมอีกจำนวนหกสิบล้านเมตร
รวมการสำรองทั้งสิ้นก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านเมตรค่ะ
สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็มีการรายงานบอกว่ามีเตียงว่างสำหรับรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในที่พักคอยนะคะ
กว่า หนึ่งพันสามร้อย เตียง แล้วก็ยังมีการเตรียมที่จะเปิดอีก เก้า แห่งจำนวน หนึ่งพัน เตียงด้วยกันค่ะ
ทีนี้วันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์พรุ่งนี้ หนึ่ง มีนาคม หลักเกณฑ์ต่างๆในเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทยในรูปแบบ
ผลตรวจภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนการเดินทาง

ก็จะต้องผ่านจุดตรวจแล้วก็เดินทางไปยังโรงแรม
ก็คือไม่มีการออกนอกเส้นทางไปไหนเลย
แล้วก็รอผลตรวจอยู่ที่โรงแรมจนกว่าผลจะออก
ก็คือการตรวจด้วยตัวเองนะคะในวันที่ห้าหรือวันที่หก
แล้วก็มีการรายงานผลตรวจผ่านทางช่องทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
โดยผู้เดินทางจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามหลักเกณฑ์แล้วนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณอนุทินชาญวิรากูล
ท่านก็มีการกล่าวถึงกรณีที่นายแพทยงผู้วรวรรณนะคะ
ท่านระบุบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงกลางเดือนมีนาคมนี้
เรียกว่าก็เป็นข้อมูลเชิงวิชาการนะคะโดยคณะแพทย์
แล้วก็คุณหมอจากสถาบันต่างร่วมกันประชุมตลอดเวลา
ซึ่งมาตรการแล้วก็วิธีการก็ออกมาไม่ได้ออกมาจากการพิจารณาของคนคนหนึ่ง
แต่เป็นความเห็นร่วมกันนะคะที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกภาคส่วน
ส่วนรัฐบาลเนี่ยต้องใช้งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเช่นกัน
เพื่อให้ประชาชนนั้นเกิดความมั่นใจว่ามีทรัพยากรเพียงพอ
ไม่ว่าจะเป็นยาเตียงแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรต่าง
สำหรับวิธีการปรับวิธีการทำงาน
เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์มากที่สุด
ไม่มีเรื่องใดที่จะถอดสิทธิที่ประชาชนเคยได้
แต่ว่าเป็นการปรับวิธีให้เกิดความมั่นคง
แล้วก็เข้มแข็งของระบบสาธารณสุขมากที่สุด อีกเรื่องค่ะรองศาสตรา
แพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ท่านเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับนาวาอากาศโทแพทย์หญิงณภาพรนะคะแพทย์หญิงภาพร
กรรมการบริษัทไฮไบโอไซด์จำกัด
มีการลงนามบันทึกข้อตกลงค่ะเรื่องของสเปรย์
ที่ป้องกันแอนติบอตี้พ่นจมูก
ที่มีฤทธิ์มีคุณสมบัติในการต่อต้านวัคซีนของโควิดสิบเก้า
ก็ผลักดันงานวิจัยแล้วก็มีการพัฒนานวัตกรรมไทยไปสู่ระดับโลกค่ะ
ทั้งนี้หน่วยงานที่มาร่วมมือในครั้งนี้ก็จะทำการวิจัยทางคลินิก
แล้วก็ผลิตให้ได้ตามมาตรฐานเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์
กับออยประเทศไทยประมาณสักเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีการวิจัยทดลองในสัตว์
ผลประสิทธิภาพต่อแอนติบอดี้ออกมาค่อนข้างดี
แล้วในไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะช่วงสามเดือนแรก

การว่าอย่างที่บอกไปถ้าสำเร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดี
เราก็น่าจะได้ใช้ช่วงกลางปีนี้
สเปรย์แบบว่ายับยั้งเชื้อโควิดสิบเก้าแบบพ่น

ใช่เราซื้อจากเมืองนอกอยู่ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ

เพราะว่าจริงเขาก็มีการเตรียมที่จะขอขึ้นทะเบียนกับออย.
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดลองอยู่นะคะ
เป็นไงเออเขาบอกว่าผู้ค้าสลากกินแบ่ง
รัฐบาลงวดนี้ช้ำจริง
ขาดทุนยอมขายหกสิบบาทวันนี้คุณขายได้ถูกกว่า
ถูกกว่าแปดสิบด้วยเพราะมันขายไม่ออก อืม
เขาบอกงวดนี้เป็นงวดที่แบบคนขายแบบลอตเตอรี่บ่น

หรือมันเร็วไปคุณแม่ทุกทีมันมีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจตั้งเดือน
ใช่เพราะเดือนนี้มียี่สิบแปดใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้ผู้ขายสลากรายย่อยนะขอเน้นคำว่ารายย่อย
รายย่อยเนี่ยต้องแบกรับภาระการขาดทุนจากการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อย่างที่เรารู้เขารับมาก็เก้าสิบบาทแล้วเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดแล้ว

เพราะว่าหนึ่งตอนนี้การระบาดของโอมิคอนกลับมาตัวเลขสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
แล้วคนก็ติดตามข่าวของแบบว่าข่าวเกี่ยวกับการลบต่างประเทศอีก
ถูกต้องไหมคนก็เลยบอกเฮ้ยงวดนี้ซบเศร้าผิดปกติ
โควิดแล้วระลอกแรกอะ ยังไม่ซบเซาทั้งระลอกนี้เลย
ถึงขนาดบอกว่าส่งผลกระทบนะฮะกับผู้ค้าสลากรายย่อยในแต่ละงวด
อยากให้มีการแก้ไขสัดส่วนกำไรจากต้นทางหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะ
โดยผู้ค้าสลากรายย่อยหลายรายเนี่ย เราอยากจะเห็นที่ไหนก็คือคอกวัว
คอกวัวเนี่ยเป็นจุดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับ
เขามีการติดป้ายขายสลากในราคาใบละห้าสิบห้าบาท โอ้โห ถูกกว่าแปดสิบอีกอะ
คือทั้งหมดคือหมวดเลขไม่สวยนะ คืออย่าไป ศูนย์หกตัวหนึ่งหกตัวอะไรอย่างเงี้ยไหม
แต่ส่วนใหญ่ไอ้หมวดเลขไม่สวยเนี่ยอาจจะออกออกง่ายกว่านะนะฮะ
ส่วนในหมวดตัวเลขที่นิยมกันราคาขายเป็นไปตามกลไกของตลาดนั่นแหละ
ซึ่งราคาต้นทุนที่เขารับมาเขาบอกเฮ้ยมันสูงจริงสูงกันอย่างต่อเนื่องเลย
ด้านแม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่เขาบอกอย่างนี้เลยครับตัวเองเนี่ยต้องแบกภาระขาดทุนมาแล้วหลายงวดนะ
ตั้งแต่มีการระบาดของโควิดสิบเก้าบวกกับช่องทางการซื้อตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
แพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามามีส่วนมากมากหลายหลายคนก็เริ่มไปซื้อทางทางแพลตฟอร์มออนไลน์
ส่งผลให้ผู้ขายสลากกินแบ่งเนี่ยหน้าร้านเป็นของตัวเองต้องแบกภาระขาดทุนมาตลอดหลายงวดแล้ว
เพื่อรักษาโคต้าเอาไว้แล้วก็รักษาเครดิตของตัวเองเอาไว้
ซึ่งการแก้ไขปัญหาราคาจากต้นทางให้ถูกลงเนี่ยจะเป็นธรรมกับพ่อค้าแม่ค้าผู้ค้ารายย่อยนะครับ
ส่วนปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยเห็นมาก่อน
คือสลากกินแบ่งรัฐบาลใบละห้าสิบห้าบาท
เขาบอกต้นทุนเนี่ยที่ออกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยผู้ค้าต้องยอมขาดทุนฮะ
ตอนนี้ต้องยอมขาดทุนหลายงวดติดต่อกันแล้วนะ
รวมถึงการปรับเปลี่ยนนโยบายของสำนักงานสลากเนี่ย
กลับยิ่งสร้างความปั่นป่วนในตลาดอีกเป็นอย่างมาก
ซึ่งจากการปรับราคาจากต้นทางเนี่ยน่าจะเป็นการคืนกำไรให้กับประชาชนบ้างเถอะ
อันนี้คือพี่น้องประชาชนเขาฝากมานะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าก็บอกงวดนี้ช่วยหน่อยเถอะ แบกรับมาหลายงวดแล้ว
เคยมีโอกาสได้ถามพ่อค้าแม่ขายที่เขาไปรับสลากจากที่ตรงสี่แยกคอกวัวเนี่ย นะคะอืม
เขาบอกเขารับมาร้อยสองบาทแล้วอะพี่
เก้าสิบสองบาทบางทียังถูกไปเลย
เขาเนี่ยเป็นปลายน้ำแล้วตรงต้นน้ำอะคนที่จะ

ต้นน้ำต้นน้ำเขาคนที่ได้โคต้าทั้งหลาย
กว่ามาแปดสิบเก้าสิบอะไรอย่างนี้มันขึ้นมาอย่างนี้เลย
เขาเขาบวกที่ไม่มีใครบวกคนละบาทหรอกฮะ
เขาบวกกันที่สิบบาทแปดบาทรับสามสามทอด

แล้วซึ่งเขาก็ไปรอรับตรงนั้นนะคะรับจากใครบ้างเนี่ยไม่รู้
ที่เขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องขายขาดทุนเพราะต้องการรักษาโคต้า
แสดงว่าถ้าเกิดเขาไม่ขายสมมุติรับมาร้อยหนึ่ง
แล้วก็ลดเหลือห้าสิบแสดงว่าอีกโคต้าที่ห้าสิบเหลือ
ต้องไปให้คนอื่นแล้วถูกไหมคะคนอื่นก็จะไปขายแทนอย่างนี้หรือไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องโคต้าเขาไงว่าไอ้โคต้าบางทีจริงแล้วเนี่ยไอ้
คำว่าโคต้าเนี่ยมันสำหรับอะไรคนพิการ
ถ้าคุณพิการเมื่อก่อนเราจะได้ยินคำว่าสลากทหารผ่านศึกถูกต้องไหมฮะ
ทหารผ่านศึกเขาก็จะหาอะไรที่แบบว่าจุนเจือครอบครัวเนี่ยก็การขายสลาก
เดี๋ยวนี้เป็นรูปไอ้ไข่เลยเหรอนั่นน่ะ ฮะบางบางงวดเป็นรูปไอ้ไข่
แต่อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะแพ็คกันเองนะ อันนี้คือเขาจะทำกันเอง
เขาทำกันเองแบบว่าคล้าย หมายถึงแต่ละร้านก็จะแพ็คของเขากันเอง เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โชคอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ช่วงนี้กระแสมูอะไรมูน่ะใช่ไหมล่ะใช่
กระแสมูแต่ละร้านเขาเมื่อเขารวมรวมเลขได้อย่างเช่นเขารวมเลขได้สามใบห้าใบ
เขาก็จะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแพ็คให้เป็นชุดนี้ชุดนี้
เหมือนเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบโชคมอบลาบให้อย่างนี้

พี่พูดในกรณีเมื่อกี้บอกว่ามีขายราคาถูกใช่ไหมคะ
แต่บางเลขก็คือหาไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ที่สกลนครนะคะ ก็คือผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะที่สวนสาธารณะเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครหลังจากที่สวนสาธารณะพญาเต่างอยประกาศ
คลายล็อกค่ะมีการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปท่องเที่ยวไปกราบสักการะพญาเต่างอยได้ปุ๊บ
ตลอดทั้งวันต้องเรียกว่าประชาชนเนี่ยแห่แหนกันเข้าไป
สักการะไปท่องเที่ยวนักแสวงบุญจากหลายจังหวัด

หลายรายนะคะเดินทางมาเพื่อแก้บน

พญาเต่างอยเนี่ยโดนบันดาลให้สมหวัง
สิ่งที่นำมาถวายก็จะมีรูปปั้นเต่าขนาดเล็กนี่แหละค่ะ
สำหรับเลขเด่นของพญาเต่างอย

จากการสอบถามผู้ดูแลพญาเต่างอย
แล้วก็แม่ค้าแผงลอตเตอรี่นะคะ
ก็มีการบอกว่าเป็นเลขหกแปด
โดยนักท่องเที่ยวที่มาไหว้พญาเต่างอยเนี่ย

ซึ่งพญาเต่างอยเราไม่ได้พูดมาหลายงวดแล้วเนาะ ใช่
พญาเต่างอย comeback แล้ว

เราไม่ได้พูดมาหลายงวดแล้วพญาเต่างอย

เปิดปั๊บก็คือคนแห่แหนกันไป
มีมีเคยเล่าในรายการข่าวใส่ไข่หลายรอบ แต่ยิงวันนั้นที่เราพูดกันไปเรื่องของวัดจุฬามณีที่เราบอกว่าปิด คุณเคยพูดเรื่องนี้
ไปดูเรื่องของเลขเด็ดที่คนเมืองนนท์เนี่ยเขาแห่ซื้อกัน

คือชาวบ้านที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะก็คือต่างไปซื้อลอตเตอรี่กันประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยนะครับ
เลขที่ไปซื้อเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเขาจะไปซื้อเลขทะเบียนรถยนต์ของมูลนิธิกู้ภัยที่ใช้ขนร่างของแตงโมนะครับ
ซึ่งไปลงท้ายด้วยเลขหกหนึ่งสี่ แล้วก็ยังมีเลขของเรือนะก็คือเลขสองห้า พร้อมซื้อเลขอายุ ของแตงโมด้วยคือเลขสามเจ็ด
นี่คือเลขรถนะ ห้าหกหนึ่งสี่นะฮะ เลขเรือก็สองห้าแล้วก็เลขอายุเนี่ยก็คือสามเจ็ดนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะที่พบร่างของแตงโมแล้วนะครับ พวกแม่ค้าก็เป็นห่วงติดตามดูมาตลอดเลยนะฮะขอให้แตงโมเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดี
ส่วนตัวเองติดตามดูผลงานการแสดงของแตงโมมาตลอดถ้าเกิดชาติหน้าขอให้แตงโมเนี่ยเป็นดาราแล้วก็ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเหมือนเดิม

แอดเซวาไทยแลนด์คุณก็ add เข้าไปนะฮะ พันพันสามมันไหมพันสามก็สิบ

โอเคงั้นไปพักแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาติดตามข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และ
ออร์แกนิคคาโมไมล์ เอาเรื่องสถานการณ์จริงๆต้องบอกว่าเราติดตามหลายๆเรื่องมานะคะตอน
ทางภาคใต้เองน้ำท่วม
ใช่ในหลายพื้นที่เลยนะสงขลาก็ใช่

แล้วก็ยังไม่พบช่างทาสีที่ถูกน้ำนั้นพัดร่างไปด้วยนะฮะ
คือวันนี้นะครับสำนักงานป้องกันบรรเทาสารภัยจังหวัดสงขลา
ก็รายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในจังหวัดสงขลา
โดยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้นนะครับ
จากน้ำท่วมสี่อำเภอก็คืออำเภอสะบ้าย้อย
อำเภอนาทวีอำเภอรัตภูมิอำเภอจะนะนะฮะ
ส่วนบ้านเรือนนะครับได้รับความเสียหายไปทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสี่ หลังคาเรือนนะครับ
ในสิบเอ็ดอำเภอนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสรุปความเสียหาย

เหตุการณ์ก็คือที่ในยอดอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นผู้ประสบเหตุนะครับ
พลัดตกคลองระบายน้ำบริเวณทางสามสามแพร่ง
พื้นที่บ้านทุ่งสมนะฮะหมู่สองตำบลควนลังที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ขณะที่ทางฝั่งของในยอดเนี่ยนะฮะลงไปทอดแหหาปลา
เหตุได้เกิดขึ้นตอนประมาณสักสี่โมงเย็นครับของที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่พบร่างของนายยอดแต่อย่างใด
ส่วนทางด้านนางพิมนะฮะเป็นภรรยาของนายยอดก็เปิดเผยบอกว่า
ตนเองเนี่ยต้องการหน่วยกู้ภัยนะครับหรือนักประดาน้ำ
ให้มาช่วยค้นหาร่างของสามีให้พบโดยเร็ว
แม้ว่าจะเป็นคนธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่คนไทย
ก็อยากขอความช่วยเหลือนะซึ่งตนเองเนี่ยคุยกับสามี
สุดท้ายบอกจะไปหาเพื่อนแล้วก็จะหาปลาไปขายมาให้กิน

อีกเรื่องหนึ่งโลกกำลังจับตาเรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะคะ
ก็มีการเตรียมที่จะเจรจาหาสันติภาพกันครั้งแรกเลย
ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าโลกกำลังจับตาระหว่างรัสเซียกับยูเคนค่ะ
หลังจากที่ผู้นำตกปากรับคำบอกว่าจะเตรียมเจรจากันครั้งแรก
ชายแดนระหว่างเบรารุสแล้วก็ยูเครนนะคะ
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ตามเวลาท้องถิ่น
โดยการเจรจาครั้งนี้เนี่ยค่ะไม่ใช่การเจรจาระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย
กับประธานาธิบดีโวโลดิเมียเซเลนสกี้จากยูเครนนะคะ
เนื่องจากว่า ทั้งสองเนี่ยมีการส่งตัวแทนมา นั่งโต๊ะเจรจา
เพื่อที่จะหาข้อตกลงที่จะยุติการโจมตียูเครนเท่านั้นค่ะ
ทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซันเดอร์ลูคาเซนโกอันนี้ของเบรารุสนะคะ
ก็มีการเปิดเผยบอกว่ามีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้แก่ตัวแทนยูเครน
ทั้งเรื่องของการประจำการเฮลิคอปเตอร์จู่โจมแล้วก็มิสไซล์
ลารุส ขณะเดียวกัน ซี เอ็น เอ็น ก็ชี้บอกว่ายูเครนเนี่ยจะยอมรับการรับประ
ความปลอดภัยจากประธานาธิบดีลูคาเซนโกได้หรือเปล่า เพราะว่าประธานาธิบดีลูคาเซนโกคนนี้เนี่ยค่ะ
ก็คือคนที่สั่งให้เครื่องบินโดยสารของสายการบิน

เพื่อต้องการที่จะจับกลุ่มหนุ่มชาวเบรารุส

จนทำให้นานาประเทศเองก็ประนามผู้นำเบลารุสอย่างหนักเลยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยการเจรจากันครั้งนี้
ระหว่างตัวแทนของยูเครนแล้วก็รัสเซีย
มีขึ้นหลังจากที่รัสเซียออกแถลงการแสดงความไม่พอใจยูเครน
โดยอ้างค่ะบอกว่าทางฝ่ายยูเครนปฏิเสธข้อเสนอของรัสเซีย
ที่จะให้มีการเจรจาสันติภาพกันที่ประเทศเบราบรูส
จากว่าทางฝ่ายยูเครนเองต้องการให้ไปเจรจาที่กรุงวอซอที่เมืองโปแลนด์

จากนั้นยูเครนก็ออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่อ้างนี้

ประธานาธิบดีของยูเครนเองเขาก็มีข่าวออกมาว่าเขาเนี่ย
ไม่ได้อยากจะไปเจรจาสุดท้ายก็มีการตกปากรับคำกันแล้วว่าจะไปเจรจา
ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อหลังจากนี้นะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าถ้ายืดเยื้อก็กลัวว่าจะเกินหนึ่งเดือนนี้ไป
แต่ถ้าไม่ยืดเยื้อก็พยายามที่จะให้มันจบที่ภายในแบบว่าหนึ่งเดือนนี้
ก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ

ทางกองทัพรัสเซียเองมีการออกมาบอกอะค่ะว่าทางตอนใต้นะคะ
เมืองหนึ่งก็คือตอนนี้มีการยึดพื้นที่ไป
แต่ถ้ากรุงเคียฟเองของยูเครนตอนนี้ก็คือเป็นการต่อสู้กันอยู่
ยังไม่สามารถยึดในเมืองหลวงของยูเครนได้นะตอนนี้นะคะ
ก็เรียกได้ว่าดูเหมือนจะดีขึ้น
ก็ต้องดูว่าการเจรจานี่แหละค่ะว่าจะเป็นอย่างไร

เพราะว่ามันมีส่งผลกระทบแบบทั่วโลกทองแบบผันผวนมาก
แล้วก็มีเรื่องของวัตถุดิบที่แบบเอามาผลิตอาหารสัตว์นะคะ
แบบว่าข้าวสาลีเองตัวข้าวโพดเองที่ปกติแล้วเนี่ย
ประเทศนี้ทั้งรัสเซียเองยูเครนเองมีการส่งออกเยอะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้กลายเป็นว่าราคาอาหารสัตว์ในทั่วโลกเนี่ย
เพิ่มสูงขึ้นหรือเปล่าจากกรณีนี้เพราะมันมีการปรับขึ้นแล้ว
เนี่ย ประกาศเมื่อสองชั่วโมงก่อน
เมื่อกี้ที่แองจี้บอกมีใครนะคะโรเซแบ็คพิ้งใช่ไหมคะ
การติดโควิดเป็นเรื่อง ติดกันหมดแล้วเนอะจริงเนาะ
จริงมันไม่มีที่มาที่ไปแล้วอะอย่างที่เขาบอกว่า เนี่ย
ตอนนี้ผมปวดนี่มากเลยเนี่ย ปวดพี่หนุ่มเจอคนเยอะ วันนี้พี่นั่งอยู่ท่านี้ตลอดหรือ
ปวดตรงเนี้ยสองข้างเนี้ยตอนเนี้ยปวดแล้วปวดมันแป๊บแป๊บตลอดเลยตอนเนี้ยเชื่อป่ะ
ไม่พักผ่อนพักผ่อนเธอพักผ่อน มีอะไรขี่ขี่ขี่คอหรือเปล่า
มีอะไรมาขี่คอไหมตบปาก ไปสารแหน่เรื่องเขาไงเธอ
มีบางทีมี คุณแม่มีคนตาม เอ้าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า

ในข่าวเขาบอกบุคคลในข่าว ฉันไม่ได้เป็นนักข่าวดีเด่นรางวัลนักตาราชเธอ ฉันแบบพิธีกรแบบว่า
เร็วยังไง ว่า เขาเข้าร้องสื่อ

อยากจะรู้เหตุผลของตำรวจหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะฮะเขาจับกลุ่ม
เกิดความผิดปกติในด้านคดีเนี่ยพร้อมกับสาบานต่อหน้าสารพระภูมิที่บ้านว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเองนะไม่เป็นความจริง
เรื่องของเรื่องเนี่ยนายออสเขาเปิดเผยว่าปกติเนี่ย
ตัวเองเนี่ยจะขายหวยหุ้น นั่นไง
คิดถึงหวยหุ้นออกไหมว่าตอนจบมันจะบวกลบเท่าไหร่
มันก็ผิดอยู่แล้วหรือเปล่าวะ มีความบวกลบด้วยเหรอ
เอาง่ายคือหวยใต้ดินจะออกวันละสามรอบ
แล้วแต่ตอนเป็นปิดตลาดไงเม คือรอบเช้ารอบบ่ายรอบเย็น
ก็แล้วแต่อะหวยมันจะ ปิดเมื่อไหร่
เขาก็จะยึดเอาเลขท้ายสองตัวของ กระดานค่ะ อืม
ที่มันวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตามจอทีวีนึกออกไหม
เช้าปิดเท่าไหร่บ่ายปิดเท่าไหร่เย็นปิดเท่าไหร่

ก็ซื้อหวยหุ้นไงเขาเรียกว่าหวยหุ้นไง

แล้วก็มาเป็นเลขที่ออกหลังจากการขายแล้ว
ด้วยการจดใส่กระดาษเสร็จก็จะถ่ายภาพเนี่ย
ส่งหวยทางไลน์ไปทางเจ้ามือ นะครับ
ทำแบบนี้ทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์

เมื่อวันที่๒๒กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

หลังจากขายเสร็จปุ๊บก็ส่งให้กับเจ้ามือ
แม่ จากนั้นปุ๊บทุกคนก็ลุ้นเขาก็จะมานั่งดูหน้าจอโทรทัศน์
ตอนที่หุ้นมันวิ่ง ว่ามันจะปิดที่เท่าไหร่ เออว่ามันจะ
ก็เอาโพยมาลุ้นหน้าจอทีวี ปรากฏว่า
ก่อนปิดภาคบ่ายกับเพื่อนท่านใดนั้น ทำไมฮะ
ตำรวจนอกเครื่องแบบจำนวนสี่คนมาบุกจับค่ะ จับออสเนี่ยนะ
จับออสสิออสก็งงเอ๊ะกูทำผิดอะไร ออสก็ถามว่าเขาทำผิดอะไร เออ
เออก็ได้ของกลางมีของกลางนะตำรวจบอกว่ามีของกลาง
เป็นอะไรฮะของกลางเป็นโพยหวยหุ้น ของโพยหวยหุ้น
เขาก็งงว่าเขาถามว่าทำผิดอะไรนะ
หลังจากนั้นปุ๊บตำรวจก็มาแจ้งเอาอย่างนี้ไปไปอย่างนี้
จ่ายค่าปรับคนละหกร้อยบาทแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมอีกร้อยบาท
ตนก็นั่งรอแล้วก็เซ็นเอกสารการเสียค่าปรับโดยที่ไม่ได้อ่าน
ตนโดนข้อหามีเครื่องกระสุนปืนด้วยอันนี้แหละที่เขาตกใจ
มีเครื่องกระสุน ปืนที่ทำด้วยดินปืนมี ควันสำหรับใช้ของโดยไม่ได้รับอนุญาตไอ้เรื่อง หวยนะไม่ เออ
ถูก สำหรับใช้เองโอเค แล้วก็ยิงปืนก็ไม่เป็นบังไฟก็ไม่ได้เล่นนะ
แล้วที่โดนจับเราโดนจับเรื่องหวย หวยตัวเองยืนยันว่าตัวเองขายหวยใต้ดิน
เออทำไมอยู่ดีดีทำไปทำมาเวลาออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ย มีกระสุนปืน
มีแบบว่ามีพิรุษเกี่ยวกับเรื่องกระสุนปืนที่ทำด้วยดินปืน
มีควันสำหรับใช้เองตกใจมากเขาว่างั้นตกใจนะ
เพราะอยากจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก็เลยไปสาบานเออ
เจ้าที่บ้านตัวเองเนี่ยแหละนะฮะ ก็เลยงงจบแล้วอยากจะรู้อะไรอีก
ออสล่ะ ฮะก็ออสก็งงไงออสไปฟังเสียงจะไปแล้วเธอได้เห็นหน้าอืมป่ะ ออสทำไง ออสออสมาออส ปรับเท่าไหร่เขาปรับที่เท่าไหร่ ปรับหกร้อยครับ มีป่วยหวย แต่เขาไม่ได้ เออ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

ไม่ใช่เหรอ มันมีช่วงเช้าด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ปิดเช้าสิเหรอ ไม่มีบ่ายด้วยแม่
จะไปพูดเดี๋ยวคนเขาไปเรียนนั่นกัน

ไม่ได้นะติดคุกนะอ่าโอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมา

แล้วคุณอุ๋ยอยากจะทักทายพี่หนุ่มวันนี้

ชัดเจน นะฮะ เมื่อวาน ลิเวอร์พูลเขาได้แชมป์เปาขับไปแล้วนะ
ก็ต้องยินดีกับเขาด้วย
อยากฝากบอกกับเขาว่าเล่นเก่งเกินไปเดี๋ยวไม่มีใครเขาจะเล่นด้วย

ประเด็นเราจะคุยเรื่องรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม
เพราะคนแบบดูกันแบบอื้อหือ

อย่างตอนที่พี่หนุ่มจำลองเหตุการณ์
แล้วก็ให้แซนเขาทำท่าทางให้ดูใช่ไหม
ที่คุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
พี่หนุ่มมองว่าโดยโดยการจับท่วงท่าต่างเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหมในการถึงกันมือไม้อะไรต่างๆนานา
คือ ถามว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหม
พี่ก็ต้องตอบว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้

แต่ทีนี้มันก็ถามว่ายากไหม

สมมุติพอจับสองมือมือหนึ่งไปแหวก

ซึ่งก็เลยปล่อยมือเพื่อจะไปจับอีกอันหนึ่ง

พี่รู้สึกว่าโมจะปล่อยขึ้นเป็นเราอะ

มันไม่มีที่จับอยู่ข้างตัวเลยคือเป็นพี่คือรถเมย์ด้วย

เราก็ เราต้องยึดอะ เราจะปล่อยเหรอมันจะตกนะฮะ อืม

แต่ทางแซนก็บอกเขาจะไหลลงมาด้วย

แต่ก็คือแซนแซนบอกว่า

ทำภารกิจปัสสาวะจนเสร็จแล้วนั่นแหละใช่ไหม

จะยึดตัวกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง

เขาเลยเฮ้ยเดี๋ยวขอขอขอหลักกูก่อน

ไปจับอีกที่หนึ่ง แล้วปรากฏว่าหลัก มันเสียเขาเลยไหล ลงไปหงายลง ไป อ่า ใช่ อ๋อ งั้นจังหวะตรงนั้น สำคัญเนอะพี่หนุ่ม จังหวะ ที่ผละมือจากขาแซนอะ อันนี้สำคัญเลยอะ อืม อืมคือผมว่าสิ่งที่ทำให้สัง
ผมรู้สึกว่าแหม่คำถามมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย

ทั้งสี่คนหรือจะห้าคนก็แล้วแต่นะพี่หนุ่ม
คือเขาบอกไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งเวลานี้

ลักษณะท่าทางใครเจอใครเห็นคนสุดท้ายอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรยังไง

แต่วันนี้ที่คุยคือพอดีคุยกับทางทางปอนะฮะ
แล้วก็ทางอีกหลายคนที่เขาบอกอะ
ก็ก็ตำแหน่งมันจะเป็นแบบนั้น
แล้วประกอบกับอันนี้คือถามจากทุกคนเลยว่า

ทุกคนจะบอกมาเหมือนตรงกันหมด อืม นั่นแหละ
โอ้โหดูแล้วเนี่ยนะ ค่ะ แต่ก็ต้องลองไปดูว่าว่าสุดท้ายแล้วคือ
แต่เห็นว่าตำรวจเอาเครื่องจับเท็จนี่ใช่ไหมฮะ
เขาบอกจะเอาเครื่องเข้าเครื่องจับเท็จทั้งห้าคน
แต่มันก็มันก็เป็นไปได้หมดเข้าเครื่องจับเท็จไม่ได้หมายความว่าเขาจะโกหกนะ
ใช่ไหมเพราะสุดท้ายแล้วของการเข้าเครื่องจับเท็จก็คือถ้า
ความจริงมันก็เหมือนกับที่เขาพูดกันนั่นแหละที่เขาบอกกันมาตามที่เขาเจอเนี่ย
มันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสิ้นสงสัยในมุมหนึ่ง
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าจะมีการตรวจร่างกาย ทั้งห้าคน
เขาจะมีการตรวจร่างกายแบบตรวจร่องรอยอะ คือไม่ใช่ตรวจปัสสาวะ
ตรวจร่างกายเลยอะพรุ่งนี้ รู้สึกว่านะ ตรวจว่า
แล้วพี่หนุ่มเองสิ้นสงสัยไหมหรือว่ายังมีประเด็นไหนที่พี่หนุ่มมองว่า
ตำรวจช่วยช่วยขยายหรือหรือช่วยช่วยหาคำตอบให้พี่หนุ่มเพิ่มอีกหน่อย
ก็ พี่ว่ามันก็ต้องไปไปไปดูในข้อเท็จจริงหรือของหลักฐานน่ะ
เรื่องของหลักฐานเรื่องของข้อมูลต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันถูกเอาขึ้นมาประกอบจากอะไรมีการสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมสงสัยไง
มันต้องมีองค์ประกอบอีกเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านะ
จะนัดกันหรืออะไรกันหรือว่าหลังเกิดเหตุแล้วจริงไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ใช่
ใช่มันต้องมีการไปไปพิสูจน์ตรงนั้นอีกทีหนึ่งในมุมพี่พี่มองแบบนั้นนะ
หรือแม้แต่ถ้ามันเป็นถ้ามันจะเป็นอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจริงอะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก่อนที่คุณตังโมจะตกลงไปในน้ำเนี่ย
มันเป็นสุดวิสัยจริงหรือเปล่า หรือว่าตกด้วยตัวเองจริงหรือเปล่าอะไร
คือที่พี่สงสัยคือพี่สงสัยเรื่องของบาดแผลที่ขา
คือคือไอ้ไปฟันกันบนเรือเนี่ยพี่เชื่อว่าไม่มี
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดฟันหมดขาบนเรือเนี่ยนะ
เลือดมันเต็มเรืออยู่แล้ว ถูกไหม อ่าใช่
เวลาพิสูจน์หลักฐานเข้าไปต่อให้คุณเช็ดคราบเลือดหมด
เขาเอาแสงไปส่องเขาเขาพิสูจน์ได้จากสารเคมีอะ
มันเจอคราบเลือดเลยเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่า
ไอ้ตรงเนี้ยไม่น่าจะใช่ แต่ประเด็นคือตกไปเนี่ย ครับ
แล้ว พี่กลัวว่าแตงโมเนี่ย จะยังไม่ได้หลุดไปเลยทีเดียว หมายถึง
ถ้าตกจริงนะพี่กลัวแต่ว่าแตงโม
พอตกลงไปปุ๊บเนี่ยอาจจะคว้าอะไรติดไว้ก่อน
แล้วตัวเองเนี่ยจับอยู่กับเรือ
แล้วขาเนี่ยหลุดเข้าไปที่ตรงใบพัด
เพราะมันเป็นอ่ามันเป็นออนบอร์ดมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ข้างใต้

คือหมดสิทธิ์ที่ตัวเองจะตะเกียกตะกายมันก็
พยุงตัวเองไม่ไหว ช่วยตัวเองไม่ไหวแล้ว เอออะไรอย่างนี้หรือหรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้นะถ้ามันเป็นแบบนั้นนะ

ถ้าใบพัดถ้าเกิดใบพัดจะเฉือนเฉือนคุณตังโมจริงอะ แม้ว่าจะจมอยู่ในน้ำแล้ว
ผมว่ามันอาจจะต้องมีร่องรอยอะไรที่ตรวจได้บ้าง
ใช่อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบตำรวจเขาไปดูแล้วเรื่องของ ใบพัดเรื่องของอะไรเนาะ ครับ
มีการเทียบเคียง กับตัว บาดแผล เรื่องเวลาเรื่องเวลา นี้สำคัเงื่อน เวลา ใช่ไหม ในการ
ตกไปการหาการอะไรเนี่ย
เรื่องของไทม์ไลน์ว่าเหตุการณ์บนเรือเป็นยังไงทุกอย่างจะถูกเล่าจากไทม์ไลน์ได้ไง
อย่างวันนี้ที่ที่เอานำเสนอไปว่าเวลากี่โมงอยู่ตรงไหนกี่โมงอยู่ตรงไหนกี่โมงอยู่ตรงไหน
แล้วภาพของแตงโมเป็นยังไง เทียบเคียงว่าสมมุติสี่ทุ่มสิบหกนาทียังถ่ายรูปอยู่
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย สี่ทุ่มครึ่งแตงโมถึงมาตก เวลาสิบห้านาทีนั้นมันเกิดอะไรขึ้น อืม
มีใครเห็นแตงโมบ้างไหม อันนี้ทุกคนก็ต้องชัด
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม พูดถึงไทม์ไลน์พูดถึงเวลานะ ผมไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ของหน้าวัดวัดหนึ่งครับ อืม
ในระแวกที่เรือเนี่ย คาดว่าคือเรือของคุณแตงโมเนี่ย ผ่าน คืนนั้นเลยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ อืมอืมอือฮึ
ตั้งแต่ค่ำเลยจนทุ่มหนึ่งนะจนแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มยันเที่ยงคืนเลย เขาวนไปมีเจ็ตสกีมาแบบไหนอะไรยังไง อืม
ทีมข่าวของของไทยรัฐนิวโชว์ได้มา โชว์ก็มีมาแล้ว จะได้รู้ช่วงเวลาตรงนั้น ได้มาหกได้มาหกมุมหกจุด
เดี๋ยวต้องไปตามดูที่ไทยรัฐนิวโชว์ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟัง นะฮะ
แต่ว่าวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณพี่หนุ่มแทนคนไทยทั้งประเทศ

ตั้งใจดูกันมากเลยขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ
คุณรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ ขอบคุณมากนะครับ
พี่หนุ่มครับคุณมดดำน้องรถเมย์นะครับ อ่า ค่ะ
เดี๋ยวไปตามดูในไทยรัฐ
โชว์นะฮะเขาบอกเขาได้ภาพหลักฐานเพิ่มมาอีก
มาเพิ่มเติมของจากไทยรัฐนิวโชว์ นะครับ

อันเล็กอันเท่าไหร่ อันเล็กเก้าสิบบาท
ใช้ได้แบบนานมาก คือที่เซเว่นนะ

หมดบาโนบากิก็หมด
ไปดูซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด

แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ในโลกนี้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าปังขั้นสุดนะคะกวาดเรียบสี่รางวัลใหญ่เวทีระดับโลก

สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะอีจองแจได้ไปนะคะ
สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจองโฮยอน

แล้วก็สาขาการคัดเลือกการแสดงผาดโผนยอดเยี่ยมได้ไปสี่รางวัลใหญ่เวทีระดับโลกเลยทีเดียว
นะคะ สุดยอดนะฮะ
ก็หลายคนรอซีซั่นสองอยู่
เอาละฮะแน่นอนเดี๋ยวอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนไทยรัฐนิวโชว์รอคุณอยู่นะฮะ
เขาบอกว่าเขาได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพิ่มมาบางมุม
นะเดี๋ยวไปตามดูกับคุณอุ๋ยกับทางคุณมิ้วนะครับ
ไปกันก่อนแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
โมงสี่สิบห้านาทีก่อนกรบตรงชาติ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา